เหมือนสาวคนนี้ค่ะคุณโบแวนด้าก็ตั้งอกตั้งใจในการเลี้ยงลูกเลยนะ
แต่คุณบังเอิญไม่ไหวค่ะมีดราม่าตามมานะคะ
คือมีชาวเน็ตบางคนเขาไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่
พักหลังเนี่ยคุณโบจะออกแนวสายฮาซะมากกว่านะคุณ
โดยคุณโบค่ะก็เจ้าตัวนะมีความอัดอั้นขอโพสต์ระบายหน่อยแล้วกันนะคะ
เพราะว่าดูเหมือนจะมีชาวเน็ตบางคนนะตีความกันไปใหญ่โตเลย
ว่าการที่ก่อนหน้านี้เธอออกว่าเธอบอกว่าไม่สามารถเป็นอย่างที่คนบางคนคาดหวัง
ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอกำลังจะมีสามีใหม่
เพราะต่อให้ปอทฤษฎีจากไปนานแค่ไหนปอก็จะเป็นสามีและอยู่ในหัวใจเธอตลอดไป
น้องมะลิจะมีพ่อแค่คนเดียวทุกวันนี้ค่ะเธอคิดเพียงว่าจะเลี้ยงลูก
แล้วก็ดูแลคนในครอบครัวให้ดีที่สุดมีความสุขที่สุด
เธอบอกว่าที่ผ่านมานะคะต้องทนกับข้อความที่มีความคิดแย่ต่ำ
ขอให้เอาเวลาไปทำอะไรดีกับตัวเองแล้วก็สังคมดีกว่า
จะทิ้งท้ายแบบแสบไปถึงสวงนะคะว่าเกิดมาเป็นคนทั้งที
คิดดีทำดีช่วยชาติให้เจริญนะคะ
โดยนอกจากนี้ค่ะข้อความที่เธอโพสต์นะคะ
ยังมีแคปชั่นอีกเซตใหญ่ที่แม่โบนั้นยืนยันว่า
ไม่อยากจะเป็นกระแสนะแล้วก็ไม่ได้อยากจะดัง
แล้วก็ไม่ได้อยากจะเป็นคนที่มีความสำคัญที่คนต้องจดจำด้วยค่ะ
เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนนึงแต่ก็ไม่ได้ต้องอยู่เฉย
ให้พวกความคิดแย่ต่ำต้องมาทำร้ายกันนะคะ
วกพวกเก่งในที่ลับเก่งแต่บรรทอนความรู้สึกคนอื่น

อันนั้นก็เป็นการอัดอั้นนะคะของคุณแม่โบ
ที่เจอกระแสถาโถมดราม่าทั้งหลายนะคะ
อาจจะไม่ปลื้มกระแสที่เธอนั้นเนี่ยมีความฮามากขึ้นค่ะคุณผู้ชม
แต่เมื่อข่าวนี้นะคะเราได้นำเสนอไปแล้วเมื่อวานนี้
เราก็บอกกันนะว่าชีวิตคนเราเนี่ยยังไงก็ต้องเดินต่อไปนะคะ
ทุกอย่างก็ทำเพื่อเลี้ยงลูก คุณผู้ชมอย่าเก็บเอาขยะข้างทางเนี่ย
ใส่ไว้ในหัวใจของเราก็เหมือนกับคำพูดของคนแหละ
ถ้าเกิดว่าฟังแล้วมันบรรทอนจิตใจเนี่ยอย่าเก็บเอามาคิดนะคะ